ก็น่าจะเป็นการวางเพลิงหรือเปล่า
เพราะว่าเจ้าของบ้านก็คือพี่คนนี้นะ
บอกว่าโอ้โหไฟไหม้สองครั้งสองครา

ครั้งที่สองเสียหายหนักเลยนะฮะ

มีการเขียนกระดาษแปะเอาไว้เลย

เดี๋ยวจะให้ดูว่าข้อความนี้คืออะไร
นี่ข้างคุณเลยนี่นะฮะ

ผู้เสียหายได้โพสต์ภาพบ้านที่ถูกไฟไหม้

โอ้โหพี่บ้านเสียหายทั้งหมดเลยนะฮะ
อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
พบเป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงไม่มีรั้วอยู่ท้ายซอย
เราไปพบกับเจ้าของบ้านก็คือคุณทิพย์ตะวันแตงสุกอายุ สิบเก้า ปี
แล้วก็นางสาวมะยุรีพรมมีอายุสามสิบสี่ปีเป็นสองพี่น้องนะคุณนะ
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเพลิงไหม้ดูสิ
โอ้โหมีแต่ของที่เสียหายหมดเลยนะฮะ
นายทิพย์ตะวันบอกว่าผมทำงานโรงงานนะฮะ

ซึ่งบ้านของเขาเกิดไฟไหม้สองครั้งแล้ว

เกิดเหตุการณ์ช่วงเช้าที่ห้องชั้นล่าง
ไฟไหม้สิ่งของจนหมดเลยแต่คราวนั้นดับเพลิงไว้ได้ทัน

แต่มันมีความผิดปกติที่มาพบนะคุณนะ
เพราะว่าครั้งนั้นพบกางเกงบ็อกเซอร์
ซึ่งไม่ใช่ของเขานะไม่ใช่ของที่บ้านเลย
ชุบน้ำมันถูกโยนเข้ามาในห้อง
น่าจะเป็นการวางเพลิงครั้งที่หนึ่ง
จากนั้นผ่านไปสี่เดือนช่วงเที่ยงของวันที่ห้ามิถุนายน
ไฟลุกไหม้ที่ห้องโถงกลางบ้าน
ไหม้อย่างรวดเร็วฮะตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้าน

ก็พบคราบน้ำมันที่มันเป็นราดตามทางบันไดนะคุณ
แล้วก็ตามพื้นบ้านเป็นทางยาวเลย
และสิ่งสำคัญนะฮะก็คือพบกระดาษเขียนข้อความใจความว่า
นี่คือผลของการยืมเงินแล้วไม่คืน
นี่ครับแปะเอาไว้แบบนี้ที่เสาไฟหน้าบ้านคุณ
โอ้โหพิมพ์มาตัวดำตัวใหญ่แบบนี้นะฮะ

เขาว่าน่าจะเป็นการทวงหนี้โหดแล้วก็มาวางเพลิงแบบนี้นะฮะ
ตอนนี้สองพี่น้องต้องย้ายไปอยู่บ้านญาติ
แล้วก็ยืนยันนะไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ไม่เคยไปยืมเงินใครสักแดงเดียว

แต่มาเผาบ้านแบบนี้ไม่ไหวนะครับ

ไม่เคยนะครับ ไม่มีประวัติยืมเงินใครแล้วก็มีประมาณ

พอผมเปิดปุ๊บคนวิ่งออกไป
แล้วที่บ้านนี้มีใครยืมเงินใครไหมเราถามยัง

ประมาณสองปีได้
ที่เขาอยู่กับพี่สาวพี่สาวเพิ่งเข้ามาอยู่นะครับ
จริงน้องชายก็คือคนที่ให้สัมภาษณ์กับเรา
อยู่บ้านนี้กับแม่สองคนอยู่มาสิบปีแล้ว

แล้วเธอเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ได้ไม่นานนะฮะ
มั่นใจว่าน้องชายไม่เคยมีเรื่องกับใคร
น้องชายเป็นคนดีนะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ไม่เคยยืมเงินใครตามที่น้องชายบอก

แต่ว่าอาจจะถูกวัยรุ่นเขม่นหรือเปล่า
แต่ก็ไม่น่าจะมาวางเพลิงกันแบบนี้นะครับ
แต่ข้อความมันเหมือนไม่จ่ายเงิน

ทวงหนี้ที่ยืมทวงหนี้ยาเสพติดอะไรหรือเปล่า
ก็กลัวจ้ะกลัวเพราะว่าน้องเขาอยู่คนเดียวไงเพราะว่าหนูจะ
อีกหลังนึงกลัวเขาจะเป็นอะไรไปเพราะเราไม่รู้สาเหตุว่าเขาทำเพราะอะไร เห็นน้องบอกว่าไม่เคยมีเรื่องใครยืนยันไหม ยืน
ทำงานอย่างเงี้ยเข้ากะเช้าบ้างดึกบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วกลับบ้านแต่อาจจะเป็นแบบวัยรุ่นอาจจะมีคนบ้างแต่
แต่เราไม่น่า เผาบ้านกันอะไรแบบนี้จ้ะ ทีนี้เรื่องถึงตำรวจฮะตำรวจมาตรวจที่เกิดเหตุก็
แล้วนะฮะแต่ว่าทางสองพี่น้องเนี่ยบอกว่าอยากให้ตำรวจเร่งหาเบาะ

เร็วหรือหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้จะได้กลับ
ใช้ชีวิตตามปกติที่บ้านหลังนี้ได้นะคุณครับ

แผ่นกระดาษนั้นบอกว่าไม่ยอมจ่ายเงิน
ก็ยังงงกันอยู่ไม่จ่ายค่าอะไรนะฮะ